คุณผู้ชมไปดูกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้แก๊งทวงหนี้โหดค่ะ
จะตามไปทวงหนี้แต่เขาไม่อยู่บ้าน อ่า
กดออดแล้วอุ้ยมันไม่มีใครออกมาโมโหสิคะ

โอ้โห นี่แหละสองคนเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเป็นเจ้าหนี้
เป็นแก๊งเนี่ยมาทวงหนี้แบบโหดจริง

หวังว่าจะมีคนออกมาจะตามมาทวงหนี้ค่ะ
จอดรถเก๋งหน้าบ้านเขานะคะเสร็จแล้วยังไงต่อ
ไม่มีใครออกมา โมโหดินะ อืมทำไงอะ
ก็เลยทำลายข้าวของเอาของข้าวอะไรสักอย่างเนี่ย
ปลาเข้าไปในบ้านเขาปลาเข้าไปค่ะอู้นี่นี่นี่
เออเอาของปลาเข้าไปนะคะ เนี่ยนะคุณผู้ชมกล้องวงจรปิด
มันจับภาพไว้ได้ชัดเจนเลยนะถึงพฤติกรรมของเขา
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นนะคะช่วงเช้าของวันที่ยี่สิบนะคะ
กรกฎาคมที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองตำรวจเอง
ก็ได้รับแจ้งนะคะจากครอบครัวของเจ้าของบ้านเนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็พอลงไปที่พื้นที่ที่เกิดเหตุไปเจอกับสามีที่เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้
แล้วก็มีลูกเขยนะคะของคุณยายซึ่งคุณยายคนนี้เขาเป็นลูกหนี้
ก็ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่แล้วก็พาไปดูข้าวของที่พังเสียหายนะคะ
ผู้เป็นสามีเล่าแบบนี้ว่าตัวเขากับภรรยานะเป็นพ่อค้าแม่ค้า
ขายของอยู่ที่ตลาดในตัวเมืองลำพูน ภรรยาเองก่อนหน้านี้ไปกู้เงินนอกระบบมานะคะ ค่ะ
หนึ่งหมื่นสองพันบาทส่งดอกเบี้ยมาพร้อมเงินต้นเนี่ย
ส่งวันละเจ็ดร้อยนะเป็นเวลายี่สิบสี่วันรวมไปแล้วเนี่ย
หมื่นหกพันแปดร้อย บาท ที่ผ่านมาอู้อันนี้นี่นี่ ค่ะ
ใช่งัดแล้วก็ปลาเข้าไปในบ้านเขา นี่แหละทีนี้คุณลุงแกเล่าแบบนี้บอก
จริงยอมรับภรรยาไปกู้เงินเข้ามาจริง
ส่งมาได้ยี่สิบสี่วันรวม หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย บาท
ที่ผ่านมาเอาจริงนะส่งเงินคืนไปบางส่วนแล้ว

ตัวสามีคุณลุงบอกแบบนี้ว่าไม่แน่ใจหรอกนะ
ว่าภรรยาไปกู้เงินจากเจ้าหนี้มาทั้งหมดกี่ราย
แต่มันมีแก๊งเนี่ยมาทวงที่บ้านมาคมครูทุกวัน
สุดท้ายเขาบอกว่าภรรยาทนไม่ไหวนะ
หวาดกลัวหนีไปแล้วหนีไปอยู่ที่อื่นเป็นสัปดาห์แล้วค่ะ

เหตุการณ์นี้ถามว่าคนในครอบครัวที่ยังต้องอยู่บ้านหลังนี้
เขาก็กลัวสิก็เลยขนข้าวของหนีกันออกไป
อาศัยอยู่ตามที่อื่นเพื่อความปลอดภัยเหมือนกันนะคะ
ความคืบหน้าล่าสุดนะคะช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา
ชุดสืบสวนสภ.เมืองลำพูนก็ไปนำตัวนายอาทิตย์
หรือในแบงค์อายุสามสิบเจ็ดปีเป็นหนึ่งในผู้ก่อเหตุ
ตามคลิปล่ะค่ะไปค้นที่บ้านเช่า ในตัวเมืองลำพูน
แล้วก็หลังจากนั้นนำตัวในแบงค์เนี่ยไปส่งพนักงานสอบสวนสอบปากคำ
ผู้สื่อข่าวก็ถามถึงสาเหตุของการก่อเหตุ
ในแบงค์เนี่ยทำเฉยนะไม่ยอมตอบคำถามใด

เขาตอบมาด้วยว่าเขาพูดว่าอะไรไปดูค่ะ
ไม่ตอบค่ะ เสียงที่อยู่ในคลิปเนี่ยเป็นเสียงของผู้สื่อข่าวนะคะ ค่ะ
เออเสียงผู้สื่อข่าวถามถามอะไรไปก็ไม่ตอบ

คือคนเสื้อแดงในคลิป อ่า ใช่ เนี่ยทำหน้านิ่งๆตลอดเลย
ไม่ตอบอะไรเลยนะแต่คนเสื้อเหลืองเป็นยังไงเดี๋ยวน่าจะต้องไปตาม
สอบส่วนเบื้องต้นนะคะเขาก็ยอมรับกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าก่อเหตุจริงแหละ
นะตรวจสอบประวัติของเขาเนี่ยเคยถูกจับกุมในข้อหายาเสพติดมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ด้วยนะ
ในท้องที่จังหวัดชัยนาธมาแล้วนะคะตำรวจแจ้งข้อกล่าวหานะคะ
ร่วมกันทวงหนี้ต่อลูกหนี้อันเป็นการกระทำข่มขู่หรือกระทำอื่นใดที่ทำให้เกิดความเสียหาย
แก่ร่างกายชื่อเสียงและทรัพย์สินของลูกหนี้หรือผู้อื่นเสียหายด้วยนะคะ
ส่วนอีกคนนึงค่ะที่ปรากฏอยู่ในคลิปค่ะคือนายทูลเนี่ย
ตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะทำการสืบสวนจับกลุ่มตัวต่อไปค่ะ